สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับพร้อมกับความแปรปรวนสภาพอากาศที่วันนี้หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอีสานคงต้องเจอแล้วก็รับมือกันหนักหน่วงหน่อยนะครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากลมหนาวซึ่งเรียกได้ว่าเป็นลมหนาวระลอกสุดท้ายของฤดูหนาวปีนี้นะครับที่จะแผ่มาถึงเมืองของเราและแน่นอนนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็จะเริ่มเข้าเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับมีการคาดการณ์ว
ปีนี้เนี่ยนะครับจะเข้าสู่ในช่วงดังกล่าวในช่วงปลายเดือนนี้นะครับซึ่งจากการคาดการณ์ก็จะช้ากว่าปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับแน่นอนความร้อนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆนะครับแต่ว่าฝนที่ตกลงมานั้นจะสามารถที่จะดับร้อนได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในวันสองวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับภาพรวม

พื้นที่ประเทศไทยก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับอากาศร้อนเจอเย็นก็ทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงนี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือกันนี่ครับคืออากาศเย็นนะครับสีแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้จะสังเกตว่าค่อยๆมีการแผ่ลงมาทางอีสานนะครับดังนั้นอีสานกลางก็จะได้รับผล

เป็นพื้นที่ภาคเหนือนะครับตอนบนจนถึงตอนล่างเลยดังนั้นใครอยู่พื้นที่ดังกล่าวก็ระวังแล้วก็ติดตามการพยากรณ์อากาศด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ